บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐ สวัสดีค่ะ

สองหมวยอะ หมวย ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาหมวยจริง สองเมงสองเมงสองหมวยที่แบบ เอาดีๆ ทำไมคุณต้องทำ
กว่าจะหมวยกว่านี้ ฉันไม่ได้ทำเราแค่หน้าผากกว้างเหมือนกันใบตองเหมือนฉันด้วย คุณไฟมันแรงอะ
ตาไว้ยืนอยู่นี้แหละใกล้ๆดิฉันละกันเอ้าจะเล่าข่าวแรกให้ฟังเรื่องพี่หนุ่มหนุ่มกัน
ชัยคุณพ่อน้องมายูพักหลังมานี่ข่าวเขาถี่นะหลาย
เลยทั้งใบ้หงใบ้หวยบ้างอะไรบ้างเรื่องสาวก็เริ่มจะมีแล้วนะกลับมามีเหมือนกัน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขามีข่าวที่แบบกระ

ไม่เข้าใจบอกว่าเออคู่นี้เขาทะเลาะกันจริงหรือเปล่า

มันเป็นเรื่องขำคุณของสองคนบันเทิงรุ่นใหญ่
ระหว่างหนุ่มกัญชัยแล้วก็พิธีกรขาหลอนป๋องกะพล

ลงข่าวมั่วว่าพี่ป๋องเสียชีวิต

เพื่อนซีอย่างพี่หนุ่มเข้ามาแซวผ่านไอจี
แซวแรงหลายคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าพี่ป๋องก็ไม่ยอมถอยทับตอบกลับแรงเหมือนกัน
ชนิดที่พิธีกรพ่อลูกอ่อนยังต้องมีเลือดขึ้นหน้าเลยทีเดียว
แต่ว่างานนี้ใครที่คิดว่าจะมีศึกเกาเหลา

เพราะว่าหนุ่มกัญชัยเขาออกมายืนยันว่าเป็นการเล่นแรง
แต่ว่ากระชับความสัมพันธ์แบบพี่น้องค่ะ

ทุกครั้งที่แบบคือพี่ทำงานกันมาเป็นแบบเป็นสิบปีแล้วอะไรอย่างนี้

ก่อนอันนี้มีข่าวว่าคุณป๋องเนี่ยเขาเสียชีวิต ทีนี้พี่ก็เลยแบบอยากจะแก้ข่าวลือให้ก็เลยมาลงในไอจีตัวเอง คนอย่างป๋องกพลเนี่ย
ถ้าเกิดตายเนี่ยไม่ไปสบายแบบนี้เออเพราะว่าต้องทุลนทุลายทรมานก่อนเจ็ดวันแล้ว
ตายอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอเขาก็บอกว่า พี่บอกเออพี่ป๋องเป็นไงสบายดีเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่เจอกันนานมากเลยนะ

เขาบอกว่าอ๋อก็เพราะว่าเขาต้องรอต้องรอแบบว่า
ให้ลูกชายเขาเนี่ยนะฮะสอยมายูซะก่อน
คือมันเห็นลูกเห็นเป็นมะม่วงอะไรอย่างนี้
ก็เลยลงแกล้งมันคือเป็นการเล่นกันจริง
คุยเล่นกันอำกันตลอดเพราะก็คุยเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ อืม

เปรียบเปยลูกตัวเองว่าเป็นมะม่วง เออนะ

ไม่ได้ทะเลาะกันเขาคุยกันอย่างนี้อยู่แล้วสนิทกันมากเนาะ
ส่วนประเด็นที่พี่หนุ่มโดนเว็บไซต์ลงข่าวซุบซิบ
ถึงพิธีกรพ่อลูกอ่อนเขาว่าอย่างนี้
มีนิสัยนิยมชมชอบฟาดเรียบมาทั้งนางร้ายนางเอก
แถมยังให้สาวโชว์เซ็กซี่ออนไลน์
แล้วก็จ่ายค่าเสียหายแค่ห้าร้อยบาท
จ่ายตังค์เงินซื้อเพชรซื้อเพชรอะไรอย่างนี้นะ

แต่ยืนยันว่าเป็นแค่เรื่องในอดีต
แล้วก็ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่ความจริงทั้งหมดค่ะ อืม อ้าวพี่หนุ่มว่าไง แต่ไม่ต้องเสียเวลาสืบ โอเค ฟังแล้วมันก็แบบมัน
ถามว่ามันมีเขาความจริงอยู่บ้างไหมมันมี มันมีคือคือ รับเลยเหรอ กี่เปอร์เซ็นต์พี่หนุ่ม ไอ้เรื่องนี้เราไม่ได้แอ๊บอยู่แล้วไง คือแต่มัน
เรื่องในอดีตไงเรื่องพี่ทุกคนมันก็ต้องรู้อยู่แล้วไป search ใน Google ก็ต้องเจอว่ามันเป็นอะไรบ้างเราจะมาโกหกว่าผมไม่เคยเป็นอย่างนั้นครับมันก็มันก็แอ๊บอะแต่ณวันนี้เรามี
ลูกแล้วเราเราเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่แบบบอกห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยมันเสียใจอะ
มันไม่ได้มีประเด็นอะไรอย่างนั้นนะที่ว่าจ้างผู้หญิงมายืนถอดเสื้อผ้าแล้วให้ห้าร้อยบาทอะไรอย่างนี้

ไม่ได้ทำแล้ว มันเป็นเรื่องในอดีต
ตอนนี้เขามีภรรยาที่น่ารักแล้วก็ลูกน่ารักด้วยนะคะ
รักครอบครัวตอนนี้หนุ่มกัญชัยนี่คนรักครอบครัวนะ

แล้วน้องมายูมีโพสต์ท่องโพสต์ท่าอะไรอีกไหม

น้องมายูนี่จะโดนคุมผ้าสามสีแล้วนะ